สงขลามีเรื่องเกี่ยวกับพ่อตาลูกเขยนะคะลูกเขยเนี่ยชอบดื่มเหล้า
เมาหนักมากวันนั้นเดินกลับมาบ้านเมาแล้วก็ไม่ยอมเดินเข้าบ้าน
เดินวนไปวนมาหมามันก็เห่าค่ะพ่อตาเนี่ยตื่นออกมาทำสวนทำอะไรแต่เช้า
หมาเห่าไม่อยู่เลยบอกว่าถ้าเมาก็ไปนอนซะเท่านั้นแหละ
เขยเอามีดไล่แทงพ่อตาบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะมีภาพด้วยนี่ดูเลยนะคะ
ไล่ตามภาพวงจรปิดเลยนะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาคือลูกเขยค่ะ
ชื่อนายพิทักษ์นะคะมาพร้อมกับมีดทำครัวหนึ่งเล่มอยู่ในมือด้วย
แล้วตรงมาเสร็จปุ๊บจะเห็นนายสงวนนายสงวนเนี่ยคือพ่อตาค่ะ
เขายืนของเขาอยู่นายพิทักษ์เนี่ยเดินปรีตรงไปเลย
แล้วก็เอามีดในมือเนี่ยนะคะแทงที่แขนซ้ายนายสงวนหนึ่งครั้ง
นายส่งก็ตกใจลุกขึ้นยืนนะคะแล้วก็บอกห้ามบอกเอ้ยอย่าทำ
แล้วก็ตะโกนบอกให้ญาติพี่น้องที่อยู่บ้านติดกันให้มาช่วย
นายพิทักษ์ก็ยังไม่ยอมหยุดนะยังเดินไปหานายสงวนต่อ
แทงซ้ำเข้าที่แขนซ้ายอีกสามครั้งคราวนี้นายสงวนคือตอนแรกแค่เดินถอยหลัง
วิ่งหนีเลยนะคะคราวนี้รู้แล้วล่ะว่า ต้องวิ่งเอาชีวิตรอด
โอ้โหเสียงร้อง นี่ ญาติญาติที่อยู่ในบ้านนะคะ
นี่ค่ะ โอ้โห เนี่ยเด็กอะเด็กก็เห็นเหตุการณ์อะ

เพราะว่าหลังจากที่ไล่ตามไปแทงแขนของนายสงวนพ่อตาตัวเองถึงสามครั้งแล้ว
นายสงวนพยายามวิ่งหนีแล้วเกิดสะดุดล้มลงค่ะ
นายพิทักษ์ขึ้นคร่อมเลยนะคะแล้วกระหน่ำแทงเข้าไปที่ชายโครงซ้ายอีกสามครั้งอะค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
ญาติญาติเนี่ยก็พยายามที่จะวิ่งเข้าไปห้าม นี่นี่โอ้นี่คนเจ็บเดินออกมาค่ะ
สิคะ นี่คือนายสงวนนะคะ ก็พยายามจะเดินออกมาแล้วก็เนี่ยสักพักนึง
พยายามจะวิ่งหนีแล้วเขาไม่ไหวค่ะสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมาล้มอยู่
ล้มแล้วซุดลงไปกองเลยอะค่ะ ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน
เพราะว่าอาการสาหัสแล้วก็เสียเลือดมากนะคะ
ส่วนนายพิทักษ์คนก่อเหตุค่ะก่อเหตุเสร็จก็ลุกขึ้น
แล้วก็เดินกลับมานั่งที่มานั่งปูนซีเมนในบ้านของตัวเอง
ในสภาพที่เมาเหล้าหนักมากนี่คือมีดอืมนี่ค่ะ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วดูแทงถึงขั้นใบมีดอะงอ

นายสงวนอินทชัยนะคะพ่อตาที่ถูกแทงค่ะ
ตอนนี้อาการยังคงสาหัสยังไม่พ้นขีดอันตรายเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในลักษณะบ้านเนี่ย
เหตุการณ์เกิดตรงป่ายางหลังบ้านนี่แหละค่ะ
ก็อย่างที่เล่าไปนะคะว่านายพิทักษ์เนี่ยลูกเขยเนี่ย
เมามาจนกระทั่งเมาข้ามคืนอะ

กลับมาเจอพ่อตากำลังนั่งทำไร่อยู่
เดินวนไปวนมาให้หมาเห่าอยู่นั่นนะคะ

เพราะว่านายพิทักษ์ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านพักไป
ก็นึกว่าคงจะเออออกไปไหนแหละไม่อยากจะมีเรื่อง

ขี่กลับมาแล้วก็ภาพก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปกล้องวงจรปิดทางขวาเนี่ยแหละค่ะ
ขี่กลับมาไล่แทงนายสงวนนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจก็จับตัวไปรอการสอบสวนอยู่ที่โรงพักแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถสอบปากคำได้เพราะว่าเมาหนักจริงยังไม่ส่างเลยค่ะ
โอ้โหถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นภาพจังหวะที่ก่อเหตุ
แต่ได้ยินเสียงการกรีดร้องอะโอ้โหมันน่าตกใจนะ